คุณหนุ่มสอนรามตอนนี้แหมคุณพ่อ

คุณภรรยาอย่างดีซึ่งคุณติ๊กตอนนี้นะคะ
บอกเลยว่าท้องสามเดือนแล้วจ้า

ซึ่งไม่ได้กำหนดว่าจะคลอดตามธรรมชาติหรือว่าผ่าตัดนะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของคุณภรรยานั่นแหละค่ะ
แล้วก็เผยด้วยว่าตัวเองและคนในครอบครัวนะยังรู้สึกตื่นเต้นสุดเลย
ที่จะได้เห็นหน้าหนุ่มจูเนียติ๊กจูเนียค่ะ
มีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะครับ
หลังจากที่แบบว่าได้ดูแลป่าดูแลแม่
วันนี้ก็มาดูแลภรรยาดูแลลูกเพิ่มขึ้น
ก็ชีวิตมีความสุขครับแม่ก็ดูแลสุขภาพมากขึ้น
เพราะอยากเลี้ยงหลานให้คุณย่าพี่หน่อยก็อยากเป็นคุณป้าที่ดี
พอมองไปทางฝั่งคุณตาคุณพ่อติ๊ก

มันเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนในครอบครัวมีความสุข

แขนยาวขายาวจมูกโด่งมีสี
วีจิแปลว่าวีรสตรีผู้กล้าหารครับคุณพ่อติ๊กก็เป็นคนโคราช เป็นลูกย่าโมนะ
ไม่ต้องเตรียมหรอกครับเพราะว่าเพื่อน เพื่อนทั้งหมดมีแต่ลูกสาวหมดเลย อ๋ อ นี่เป็นไง คุณเตรียมรับลูกสาวได้เลยเตรียมไว้หนวดเพิ่ม ได้เลยนะคะรับร่ องทรงดีแน่นอนจมูกมาโด่งแล้วอะคุณ อา นะคะ ใช จมูก โด่งแขนยาว ขายาวแต่ไม่รู้ว่าจะหน้าเหมือนคุณพ่อหรือหน้าเหมือนคุณแม่เดี๋ยวมา ลุ้นกัน แต่ที่สำคัญ อานะคะ
เนี่ยพี่หนุ่มต้องดุกว่านี้นะต้องดุนะไม่ได้หรอกแต่ว่าเพื่อนก็ให้คำปรึกษาอย่างดีเพราะว่าเพื่อนก็ลุก